คุณผู้ชมครับมาดูการแสดงออกของเด็กในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเมืองในบ้านเราบ้างนะฮะ
เด็กเขาจัดขบวนพาเรทในกีฬาสีแต่ว่าเป็นการหยอกล้อหยอกเอิญเรื่องของการเมืองสักนิดหนึ่งนะครับ
เหนื่อยกันคนละนิดเพื่อ ชีวิต โลกของเรานะครับสังคมปลอดภัยชุมชนอุ่นใจได้ลูกหลานกลับมาเนี่ยนะครับก็หลายป้ายที่มีแบบประชดประชันเล็กน้อยเรื่องของการบ้านการเมือง กันคนละ นิดเพื่อ ชีวิตโลก
ก็พูดถึงเรื่องสังคมทั่วไป ค่ะ อืมใช่ฮะเรื่อง ของอิทธิพลทำให้คนเป็นแพะนะครับเรื่องอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็เนี่ยหรือคุกไทยมีไว้แค่ขังคนจนนะครับก็สะท้อนปัญหาที่เกี่ยวกับบ้านเมืองเรา
โดยกิจกรรมครั้งนี้เกิดจากไอเดียของเด็กๆที่มองว่ายุคนี้บ้านเมืองอ่อนแอไม่เป็นธรรม แล้วก็ไม่กลัว เพราะว่าประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยการแสดงความเห็นแบบนี้จึงเป็นมุมมองหนึ่ง
ที่สะท้อนให้สังคมได้รับรู้ว่าเด็กในยุคนี้กำลังคิดอะไรอยู่นะครับ อ่านี่แหละฮะคุณผู้ชมครับก็นำมาฝากคุณผู้ชมนะเป็นสีสันความคิดความเห็นของเด็กๆเขานะครับ ค่ะ